ไปดูที่เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสบนถนนแถวบางนาตราดครับ
รถสองคันคันหนึ่งเนี่ยพยายามบีบแตร
เพราะว่าคันโอจอดแช่ขวานานเหลือเกิน
สักพักไอ้คันนั้นเหมือนจะไม่พอใจฮะ
พอไม่พอใจ หลบให้สักพักมาปาดหน้าเฉยเลย
ลงมาบอกเฮ้ยเป็นข้าราชการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงพอยัง พอยังพี่มีอะไรกับผมอะ นะนะ ทำไมนะนะเป็นข้ารา

เป็นข้าราชการทำตัวแบบนี้หรอไป ถามตรงตรง
ว่าพี่ยูเทิร์นปุ๊บแล้วพี่

ปล่อยปล่อยดูตามแผน

เมื่อกี้นะด่าด่าพ่อใช่เปล่า
นะพูด เมื่อกี้ ด่า ใคร ที่ผมบีบ แต่ผมไม่ได้ด่า
ผมบีบเตือนว่าพี่ขับรถงี้พี่มันถึงไม่ได้น่ารักเลย
โอ้โหมึงจะมึงจะฆ่ากู

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้

เขาบอกว่าพวกเขาเป็นข้าราชการ
แต่ไปขับรถปาดหน้าแล้วก็ลงมาหาเรื่องกับคนขับรถบรรทุก

เป็นแฟนสาวของคนขับรถบรรทุกครับ
เธอเล่าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แฟนเธอขับรถบรรทุกสินค้าซึ่งขณะนั้น
รถมันหนักครับก็ใช้ความเร็วได้ไม่มาก

เจอรถคันหนึ่งขับนำหน้าแล้วก็ขับแช่เลนขวามาตลอดเลย
สามีเธอแฟนเธอเนี่ยก็เลยบีบแตรส่งสัญญาณเตือนเพื่อขอทาง
เนื่องจากว่าฝั่งเลนซ้ายจะไปแซงซ้ายก็ไม่ได้ไง
มีรถอีกคันนึงวิ่งอยู่
เมื่อคนขับรถคันที่อยู่ข้างหน้าเบี่ยงหลบให้ครับ
จากนั้นนึกว่าไม่มีอะไรไม่ใช่นะฮะ
คันที่เบี่ยงหลบให้กลับมาขับปาดหน้าครับ

สักพักหนึ่งพอรถจอดมีผู้ชายเดินลงมาจากรถสามคน
อาการนี่เมาแอหน้าแดงมา
แถมเปิดฉากด่าพ่อล่อแม่เลย
เธอเห็นท่าไม่ดีแล้วยกมือถือมาถ่ายคลิปไว้ดีกว่า
พอทั้งสามคนรู้ว่าอ้าวโดนถ่ายคลิป

พยายามจะเดินหนีตามคลิปที่ปรากฏเลย

ชาวเน็ตพยายามจะจี้ต้นสังกัดของข้าราชการสาวคนนี้
ตรวจสอบพฤติกรรมผู้ใต้บังคับบัญชาครับว่า
โอ้โหถ้าหากเมาสุราแล้วมาหาเรื่องประชาชนแบบนี้

ขณะเดียวกันครับขอให้คนขับรถบรรทุกที่อ้างว่ามีกล้องหน้ารถ

ว่าตอนเกิดเหตุมันเป็นยังไงโดนปาดหน้ายังไง
จะได้เห็นความจริงจะได้รู้ว่าใครผิดใครถูก